ทีนี้นะคะ วันนี้ที่จะมีการจัดเทศกาลลอยกระทงหลายพื้นที่ค่ะเขาก็จะต้องมีมาตรการที่เข้มงวด เพราะว่าคนเนี่ยจะไปรวมตัวกันอยู่เยอะๆเนี่ยนะคะ มาตรการที่เข้มงวดที่เกิดขึ้นมา ก็เพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ชมเองนะคะ เดี๋ยวติดตามเรื่องนี้เพิ่มเติมในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ อาจารย์ค่ะ เชิญค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดี ครับสวัสดีครับคุณ ดาวครับคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวัน

ท่านออกเป็นกรอบไว้สิบข้อ
กรมอนามัยออกสิบข้อจัดงานลอยกระทง
ข้อนี้เนี่ยเน้นไปที่ผู้จัดงานต้องปฏิบัติ
เราคนไปเที่ยวเนี่ย ไม่ต้องกังวลมากเป็นเรื่องของผู้จัดงานเขา
เช่น ใครจะจัดงานต้องกำหนดจุดเข้าออก มีการลงทะเบียนก่อนเข้างานมีจุดคัดกรองอุณหภูมิ
ต้องทำความสะอาดห้องน้ำทุกหนึ่งชั่วโมง
ต้องจัดให้มีจุดล้างมืออย่างเพียงพอหลายจุด
ต้องเว้นระยะห่างของบูธร้านค้าโต๊ะที่นั่ง
ต้องกระจายจุดลอยกระทงให้มีหลายจุด
อย่าให้ไปกระจุกกันเป็นจุด

แต่เรื่องของคนไปร่วมงานคือพวกเราเนี่ย
คนไปร่วมงานต้องใส่หน้ากาก

แล้วกอทมเนี่ยเขาก็ย้ำมาอีกนะครับ
กอทมย้ำจะเข้างานลอยกระทงต้องฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มเท่านั้น
ฉะนั้นก็เอาใบฉีดวัคซีนครบสองเข็มติดตัวไปด้วย
เผื่อบางแห่งเขาเช็คขึ้นมาจะได้รู้

เราไม่ควรจะให้การจัดงานลอยกระทงสนุกสนานกันไม่กี่
ชั่วโมง แล้วผลพวงที่ตามมาคือโควิดกลับระบาดหนักเข้าไปอีก

แล้วปีนี้เนี่ยเข้าใจว่าคนจะมาก
เพราะว่าเราอั้นกันมานานไม่ได้เที่ยวไม่ได้สนุกสนานจัดอะไรก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้
ฉะนั้นลอยกระทงปีนี้เขาประเมินว่าคนจะเยอะ
แล้วถ้า ดูการลอยกระทงในกรุงเทพแต่ละปีว่า

ไปดูศูนย์ข้อมูลของกอทมเขาบอกว่า
ปีหกสามปีที่แล้ว เขาเก็บกระทงที่คนไปลอยเนี่ย
เก็บแล้วก็นับเก็บแล้วก็นับ มีจำนวนประมาณห้าแสนใบ
ตัวเลขละเอียดคือ สี่แสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ใบ
นี่คือ เรื่องที่เราต้องคอยระวังโควิด
ถัดมาต้องระวังอะไรอีก
เรื่องโป๊ะเรือท่าเรือ
อันนี้ก็มีปัญหา ซึ่งจะต้องเข้มงวดกันมาทุกปี
เพราะว่าเมื่อหลายปีก่อน โป๊ะเรือล่ม
คนไปออกกันเยอะมากโป๊ะรับไม่ไหว
ล่มมีคนบาดเจ็บและคนเสียชีวิตด้วย
คนเสียชีวิตก็เป็นคนค่อนข้างจะเป็นที่รู้จัก
คือเป็นนักข่าวนักหนังสือพิมพ์
หลังจากนั้นเนี่ยทั้งกรมเจ้าท่าทั้งกอทม.
เขาก็ไปตรวจเข้ม ว่าโป๊ะไหนมีความแข็งแรง ไม่แข็งแรง
คนจะลงไปในโป๊ะเตรียมจะข้ามเรือเนี่ย
ถ้าลงไปแห่กันมากเดี๋ยวเอาไม่อยู่
ฉะนั้นเขาก็เขาก็จะกำหนดจะมีคนคอยนับคอยกั้น
ว่าลงไปแล้วพอแล้วรอรอบหน้ารอบหลังอะไรอย่างนี้
ฉะนั้นเหตุการณ์มันผ่านมานานแล้วก็เกรงว่า
เจ้าหน้าที่เขาจะหย่อนมือ
ฉะนั้นก็เอาเรื่องนี้มาฝากอีกทีนึง

กอทมเช็คโป๊ะกับท่าเรือ
รับรอยกระทง พร้อมใช้ สองร้อยสามสิบ แห่ง
คือในกรุงเทพเนี่ยมีโป๊ะเรืออยู่ทั้งหมดสองร้อยหกสิบเยอะนะครับ
ใช้ได้อีกสามสิบเขาไม่ให้ใช้
ถัดมาอะไรอีกที่เราควรจะย้ำเตือนกันในวันลอยกระทง

ในภาคเหนือเป็นของคู่กันมากับงานยี่เป็งงานลอยกระทงมานานแล้ว
ในอดีตเนี่ยเขารอยกันไม่มากเท่านี้
เพราะว่าคนที่จะมาทำพิธีลอยจุดไฟจุดไฟเนี่ย

ใครต่อใครเขาก็ลอยกันเองได้
การลอยกระทงการปล่อยโคมเนี่ย
จึงเป็นเรื่องธรรมดามาก

จะมีโคม วางไว้ให้ ฟรี
เพื่อให้คนที่ไปพักเอาไปจุด แล้วปล่อยกัน

ใครใครก็ก็ปล่อยโคมลอยได้
ทีนี้ปัญหามันมันยังไงล่ะครับ

บางทีก็หล่นลงมาใส่แล้วไฟไหม้บ้านชาวบ้านเขา
แล้วที่เป็นปัญหามากคือกระทบต่อการบิน
เครื่องบินเนี่ยถ้าเราเห็นลำใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย
ใครจะไปรู้ครับเจอโคมเข้าไปเนี่ย

เขาเรียกว่าช่องไอพ่นที่อยู่ข้างหน้าข้างหน้าหน้าปีก

นกตัวเดียวเนี่ยยังทำยังทำให้เครื่องบินตกมาแล้วได้

ฉะนั้นเราจะเห็นข่าวเลยว่าทุกปี

ผู้อำนวยการสนามบินที่เชียงใหม่ก็ดีที่เชียงรายก็ดี
เขาก็จะออกประกาศ

ล่าสุดเนี่ยเป็นข่าวมาเมื่อเมื่อสองวันก่อน
สายการบินบางสายเขาไม่เสี่ยงด้วยครับ
เขาประกาศเลิกเที่ยวบิน
ในช่วงที่เขาเห็นว่ามีคนลอยลอยโคมกันเยอะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ควรจะให้ความร่วมมือ
แล้วถ้าเครื่องบินมันเป็นอะไรไปไม่คุ้มกันหรอกครับ
สายการบินเขาก็ประกาศหยุดอย่างที่ว่า
มีอะไรอีก ที่เกิดขึ้นในช่วงวันลอยกระทง

อันนี้มาระยะหลังนี่แปลกครับ
คือแทนที่จะจุดประทัดเนี่ย
เอาปืน มายิงขึ้นฟ้ากัน
นั่งกินเหล้ากินเหล้าล้อมวงกินเหล้ากัน
ใครมีปืนก็มาอวดศักดา ยิงขึ้นฟ้า

คือ กระสุนหล่นลงมาใส่ชาวบ้านเขา

ลงไปใส่หลังคาหลังคาโบเลยครับ
ตอนนี้เขาก็เตือนว่าอย่าทำ

ไม่รู้ทำไมต้องเอาปืนมายิงกัน
คืออวดศักดากันน่ะขี้เมาว่าอย่างนั้นเถอะ

จำได้ว่าเมื่อสองปีที่แล้ว
ตำรวจก็สืบไปสืบมาจับได้

ไม่รู้ไปถึงไหนเข้าคุกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะว่าคนเขาได้รับบาดเจ็บ

กระสุนตกลงมาเนี่ยนี่คือเรื่องที่เราคิดว่า
ไม่ควรจะทำกันในช่วงวันลอยกระทง

นี่เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำ

อุบัติเหตุบนท้องถนน
สูงขึ้นทุกปีในคืนลอยกระทง

เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ

วันลอยกระทงเนี่ยสถิติการ

สูงสูงทุกปี

อย่าให้คืนแห่งความสุข

แล้วกลายมาเป็นคืนแห่งความทุกข์

มันไม่คุ้มกันเลยจริงครับ

นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ